อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่แน่นอนเป็นกระแสเกิดขึ้นบนโลกโซเชียลสำ
หรับป่าน่านนั่นเองต้องบอกว่าเป็นแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นแล้วยังมีการดำเนินกันต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเอง แล้วก็ทั้งศิลปินเซเลบต่างๆ ก็มีประเด็นที่ต้องมาเล่ากันวันนี้ด้วยค่ะ เริ่มจากนายสุวัฒน์พรหมสุวรรณนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็โพสต์ข้อความในการเปิดเพจ Facebook คือเขาเปิดเพจใหม่ขึ้นมาเลย ชื่อว่าพลิกฟื้นคืนผืนป่าน่านนะคะ
ก็บอกว่าต้องการเปิดเพจนี้เพื่อเป็นช่องทางในการรับข้อคิดเห็น
ข้อเสนอแนะต่างของทุกคนทุกฝ่าย

เพื่อพลิกฟื้นผืนป่าน่านให้ยั่งยืนตามแนวทางประชารัฐนะคะ
ล่าสุดก็มีคนเข้าไปกดไลค์ติดตามแล้วกว่า สามพัน คนนะคะ
แล้วก็มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ติดตามเรื่องนี้เนี่ย
ก็สามารถเข้าไปกดไลค์แฟนเพจนี้ได้นะคะ
ก็ยอดขึ้นเรื่อยแล้วตอนนี้ สามพัน กว่านะคะ
ส่วนมีกระแสดราม่าด้วยสำหรับเรื่องนี้ปลูกป่าเนี่ย
เพราะว่าคุณโจอี้บอยแน่นอนเป็นคนหนึ่งในศิลปิน

ได้นำเงินบริจาคส่วนหนึ่งที่ได้รับมาตั้งแต่ช่วงน้ำท่วม

แล้วก็บวกกับเงินของตัวเองอีกประมาณ สองแสนกว่าบาท

จะมาซื้อต้นกล้าเพื่อที่จะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น
ทีนี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนก็ออกมาวิพักษ์วิจารณ์ว่า
รู้หรือเปล่าว่าจริงๆต้นกล้าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะ
เราต้องศึกษาวิธีการปลูกป่าอย่างจริงจัง

ทีนี้ก็เลยออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณโจอี้บอย
บอกว่าคือผมเนี่ยในฐานะศิลปินที่ได้รับ เอ่อเสียงตอบรับจากแฟนเพลงมา

แต่อยากจะใช้ฐานแฟนตรงนี้ในการส่งต่อ
ส่งแรงบันดาลใจและตอนนี้กำลังศึกษาอย่างจริงจังนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกป่าจากผู้เชี่ยวชาญ
ส่วนเรื่องอื่นที่วิจารณ์กันขอให้หยุดไว้ก่อน
ตอนนี้อยากเน้นไปที่การขอความรู้เรื่องการปลูกป่า
แล้วก็คุณโจอี้บอยก็โพสต์ด้วยล่าสุด
วันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยไปซื้อต้นไม้มาปลูกเล่นกันคนละต้น
ต้นสองต้นสี่วัยรุ่นแล้วตั้งชื่อน่ารักน่ารัก
คล้ายๆเป็นการจุดกระแสนะคะว่ามาใส่ใจต้นไม้กันเถอะ
ส่วนอีกหนึ่งศิลปินคุณกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่นะคะ
หลังจากเกิดกระแสเหมือนกันว่าอุ้ยมีคนมาโจมตีว่า
ศิลปินทำไปอย่างนั้นหรือเปล่า
บอกว่าคือข้อความที่เขาโจมตีเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
บอกว่าพอเกิดกระแสแบบนี้สุดท้ายก็จะมาปลูกต้นกล้า
แล้วก็ถ่ายรูปชูสองนิ้วเซลฟี่กัน
แล้วก็มีไอดอลสามคนที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น

เขาก็เลยมาโพสต์นะคะสำหรับคุณก๊อฟฟักกลิ้งฮีโร่
แหมเป็นเจ้าพ่อแรปเปอร์อยู่แล้ว แต่งเป็นข้อความเลยนะครับ
แบบยาวเหยียดเหมือนกันถูกต้อง บอกใจความก็ประมาณว่าการถกเถียง เป็นแรปเลยใช่ไหม ค่ะ
หรือว่ากล่าวโทษผู้ทำลายป่าเนี่ยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
ต้นไม้ที่เราควรปลูกอย่างแรกน่าจะเป็นต้นชื่อสามัคคี

แหมนึกว่าน้องเฟื่องจะอ่านแบบแรปให้พี่ฟัง
หรือน้ำจะเยอะขึ้นเพราะถุยน้ำลายกันคนละถง
ไม่ใช่ไหม อ๋ อ จริงจริง เขาพูดอย่างนี้จริงนะ คะ
แต่ว่าต้องให้เสียงแบบพี่ก๊อฟดีกว่าเสียงเฟื่องอาจจะตกใจได้นะคะ ต้องเสียงแบบพี่ก๊อฟ
ก็บอกด้วยว่าพร้อมที่จะลงมือช่วยนะคะสำหรับคุณก๊อฟฟักกลิ้งฮีโร่
ขอเพียงท่านผู้รู้รัฐบาลแล้วก็ทุกคนเนี่ยมาร่วมมือกัน
ก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าคล้ายบอกว่า ให้สามัคคีกันดีกว่า
ใช่ไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำประมาณนี้มีข้อความตรงไปตรงมาสไตล์พี่ก๊อฟนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม
ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นะคะนักวิชาการด้านระบบนิเวศทางทะเล
คือก็บอกว่ามีคนบอกดรทรมาเยอะว่าไปช่วยปลูกป่าทางภาคเหนือไหม
ก็บอกเลยว่าไม่ถนัดแต่ว่าขอเสนอแนะแนวทางนี้ดีไหม
บอกว่าผมเชื่อในแนวคิดการรักษาสำคัญกว่าการฟื้นฟู
บอกว่าสิ่งที่ควรทำอย่างแรกก็คือรักษาสิ่งที่มีอยู่
ถ้าพูดถึงป่าที่พินาศไปกี่แสนกี่ล้านไร่นั่นเป็นเรื่องดี
แต่ถ้าจะทำจริงเราต้องดูว่าป่าเหลืออยู่แค่ไหน
แล้วก็รักษาไว้ให้ได้นะคะ
ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งเพราะว่าจริงแล้วตอนนี้ก็
ต้น เอ่อ ป่าบริเวณนั้นก็คือต้องไปศึกษาอย่างจริงจังแหละ
ว่าที่ผ่านมามันล้นเพราะอะไรมีที่ไหนยังปลูกต่อได้
แล้วก็หลายคนก็บอกว่ามันเกิดจากการทั้งไปถางป่าเผาป่าด้วย
ทำให้บางครั้งเนี่ยจะปล่อยให้เมล็ดพันธุ์กลับไปเติบโตตามธรรมชาติ
อาจจะต้องใช้เวลานานมากเหมือนกัน
ค่ะก็ยังเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันอยู่ในโลกโซเทียล

เดี๋ยวเราต้องตามมาต่อว่าจะไปช่วยกันขนาดไหน

ไม่ใช่พอคนนึงไปโพสต์อีกคนนึงไปเม้นต์

แล้วก็ช่วยกันให้ป่าน่านอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม
เชื่อว่าอาจจะมีการจัดกิจกรรมการกุศลอะไรแบบนี้ขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ถือเป็นนิมิตหมายอันดีของเมืองไทย
แล้วก็คนเมืองน่านด้วยนะคะ